หาผู้เล่นมาแทนในตำแหน่งแบ็คซ้าย อ่าก็มีตัวอยู่แล้วแหละ
จริงแล้วเราก็คงจะเห็นกันอยู่ว่านิชโนใช้ใครบ้างนะครับ
แล้วก็เรื่องของการประกาศรายชื่อเนี่ย
ก็เบื้องต้นนะครับบอกว่าถ้าอย่างเร็วสุดคือจะสัปดาห์นี้นะครับ
ภายในสัปดาห์นี้แล้วก็จะเพิ่มจาก ยี่สิบสาม คน
คือยี่สิบสามเนี่ยคือตัดตัวหมดแล้วใช่ไหมครับ
ตามโคต้าแต่อาจจะเรียกเพิ่มอีกหนึ่งคนเป็นยี่สิบ
ซึ่งตำแหน่งฝั่งซ้ายเนี่ยจริง
จริงเนี่ยมันค่อนข้างจะหายากนะครับแต่ว่าคนที่เล่นได้ก็มีอยู่
เราไปดูกันหน่อยนะครับคนที่เคยเล่นแทนธีรทรอยู่แล้ว
ใช่ก็ถือว่าทำหน้าที่ได้ดีนะครับ
แล้วก็จะเป็นตัวเลือกแรกในมุมมองของผู้สื่อข่าวเรานะครับ

กรกฎเองเนี่ยคือความสามารถในการเล่นสโมสรเนี่ย
เราก็เห็นอยู่แล้วนะครับว่าเคยเล่นในช่วยเอเชียมาแล้ว
แล้วก็อย่างที่ผมบอกไปคือในยุคของรายวัช

ก็ว่ากันไปสำหรับทางกรกฎนะครับ
ก็ถือว่าเป็นตัวเลือกที่หลายคนมองเหมือนกันว่าน่าจะเป็นคนนี้แหละ
อีกคนนึงนะครับมีโอกาสเหมือนกันที่จะมาเล่นในตำแหน่งนี้
ที่เจ้าตัวสามารถลงเล่นในตำแหน่งนี้ได้

ถือว่าไปได้ดีในการเล่นตำแหน่งกองกลางตัว

อาจจะมีพลาดแค่จังหวะเดียวก็คือในจังหวะที่

คือไปกระโดดลอยในจังหวะที่ทำท่าจะเปิด

ว่าถ้าเกิดเอา เจ้าพีไปแพ็คเกมรับ ด้านบนฝั่งขวา
แล้วเขาเล่นได้ทั้งเท้าซ้ายเท้าขวานะครับมันก็เป็นประโยชน์นะครับ
อีกหนึ่งคนเลยถ้าเกิดว่าซ้ายเน้นเนี่ยจริงผมว่าคนนี้ก็ควรจะมาได้ตั้งนานแล้วนะครับ
ติดไม่ติดไม่รู้ในชุดสุดท้ายแต่ควรจะเรียกมาซ้อมบ้าง
ก็คือสุริยาสิงหมุ้ยแบ็คซ้ายจากเชียงรายยูเนเต็ดนะครับ
ผลงานถือว่าคงเส้นคงวากับสโมสรนะครับ
แต่ผมว่าครั้งนี้มีโอกาสแน่โดยเฉพาะเกมสุดท้ายที่ลุ้นแชมป์กันระหว่างเชียงรายกับทางบุรีรัมย์เนี่ยนะครับ
ก็ถ้าเห็นฟอร์มกันเด็ดเนี่ยผมว่ามีโอกาสเรียกมาได้เลยครับ
ส่วนคนอื่นนะครับที่เป็นตัวเลือกที่ดูแล้วก็น่าสนใจนะครับ
ในการใช้เป็นแบ็คซ้ายเนี่ยก็ชุดซีเกมนั่นเอง
ที่ทำหน้าที่ชั่วคราวอย่างในเกมหนึ่งเนี่ยก็คือจตุรพัฒน์สัทธรรม
จากชายนาฏฮอนบิลที่ลงเล่นในตำแหน่งนี้รวมไปถึงเควินดีโรมรำ
แม้ว่านิชิโนจะเคยกล่าวเอาไว้นะฮะว่าไม่กล้าที่จะเรียกนักเตะที่ไม่สมัครใจมาติดทีมชาติ
แต่ถ้าหากมีการพูดคุยกันอันนี้ก็เป็นไปได้เหมือนกันที่อาจจะดึงเควินดีโรมรำมาติดทีมชาติก็ได้
เควินก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าสนใจเลยนะครับก็ซีเกมเนี่ย ฝึกซ้อมนะครับในช่วงเวลาไล่ๆกันเลย
กับทีมชาตินะครับเตรียมทีมพร้อมกันนั้นเนี่ยนิชโนจะเรียกใครมาเสริมเพิ่มเติม
ก็คงต้องลุ้นกันในเรื่องของการประกาศรายชื่อสัปดาห์นี้
ว่าจะมีรายชื่อผู้เล่นที่เราพูดถึง
สอดแทรกเข้ามาในชุดใหญ่ได้หรือไม่ครับ
ผมว่าไปดูความเคลื่อนไหวของทีมคู่แข่งของเราบ้างนะครับ
มาเลเซียครับอย่าเพิ่งมองข้ามเข้าไปฮะ

ล่าสุดทางสมาคมกีฬาฟุตบอลของมาเลเซียนะครับ
เปิดเผยถึงโปรแกรมของทีมในเดือนพฤศจิกายน
ซึ่งทีมชาติมาเลเซียจะเล่นในบ้านในศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชียนะครับ
จะพบกับไทยในวันที่สิบสี่พฤศจิกายน
เจอกับอินโดนีเซียในวันที่สิบเก้าพฤศจิกายนครับ
ล่าสุดทางสมาคมฟุตบอลของมาเลเซียได้วางคิวอุ่นเครื่องหนึ่งเกมนะ
ก็คือจะเจอกับทีมชาติทาจิกิสถานในวันที่เก้าพฤศจิกายน
ซึ่งมันประจวบเหมาะพอดีกับที่ทาจิเนี่ยเขาจะบุกไปเยือนทีมชาติเมียนมาหรือว่าพม่า
คือการเจอกับไทยผมบอกว่ามันเป็นเกมที่สำคัญมากมันสำคัญทั้งไทยด้วยแล้วก็มาเลเซียด้วย
เพราะตอนนี้มาเลเซียอยู่อันดับที่สี่ของตารางเพราะฉะนั้นวันที่เจอกับไทย
สมมุติถ้าไม่มีแต้มอีกนั่นหมายถึงว่าพวกเขาอาจจะโดนกาชื่อออกจากทีมที่มีลุ้นที่จะผ่านเข้าสู่รอบต่อไปได้เลยนะฮะ ครับ
ก็มาลุ้นเชียร์กันนะครับสำหรับทั้งสองทีมคือไทยเองเนี่ยเราไม่ประมาทอยู่แล้ว
ของเขาเนี่ยก็เป็นเกมที่เขาต้องสู้สุดชีวิตเหมือนกันแหละครับเรามาดู